คนไทยใส่ใจเรื่องเกษตรกรเยอะมากๆนะครับ ใช่ครับ

พาไปข่าวแรกที่จังหวัดราชบุรี
ในงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่ง
แล้วก็เป็นงานกาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยครับคุณผู้ชมครับ ครับ
และที่สำคัญครับมีการประกวดบอนไซค์ โอ้
ราคานะครับมีเป็นล้านเลยทีเดียว

ที่บริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีหลังเก่านะครับ

บริเวณนี้ครับเขามีการจัดกิจกรรมประกวดบอนไซค์
ในงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืององค์ครับพี่น้อง

มีหลายอย่างนะครับนี่ฮะดูต้นหลากหลายนะครับ
หลากหลายสายพันธุ์นะครับงานกาชาติประจำปีงานนี้แบบนี้แหละฮะ
และบอกว่าชิงถ้วยรางวัลประกาศนียบัตรจากนายชายาวุฒิจันทร
ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับ
มีต้นบอนไซต์ใช้เป็นที่บอกว่ามีบอนไซดัดมานะครับ
ประกวดแล้วทั้งสิ้นนะครับงานนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดต้น
มีรางวัลบอนไซยอดเยี่ยมประเภทต่างทั้งประเทศ
ไม้เก่าไม้ต่างประเทศน้องใหม่ไม้จิ๋ว
และรางวัลบอนไซต์ยอดเยี่ยมประเภทชวนชม
มีลักษณะรูปทรงแปลกตาหลากหลายสายพันธุ์ครับ
มีต้นโมกต้นไสต้นมะขามต้นคอยต้นหนามพรมต้นตะโกต้นกระจง
มาเลี้ยงใส่ภาชนะในเป็นคือใส่เป็นลาดนะครับ
ภาชนะที่นี่เขาขึ้นชื่อไงเมืองโอ่งไงฮะ
เขาต้องใส่พัชนะโอ้โหหลากหลายเลยครับ

ที่นี่นะครับเป็นเมืองที่บอกว่าทำบอนไซมานานแล้วนะครับผม

นายพินิจเจริญเร็วนะครับเกษตรจังหวัดราชบุรีก็บอกว่า
สำหรับการประกวดบอนไซค์ในปีนี้จัดขึ้นเป็นปีแรก
โดยนายชายาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีก็ให้ความสนใจ

เนื่องจากว่าจังหวัดราชบุรีเป็นแหล่งผลิตบอนไซที่มีชื่อเสียงของประเทศ
จึงอยากให้ชาวบ้านและเกษตรกร มีรายได้จากการประกอบอาชีพ เพาะเลี้ยงบอนไซ
ซึ่งบอนไซค์ที่นำมาโชว์และประกวดมีหลายราคา
ทั้งราคาหลักหมื่นบาทนะครับแล้วก็หลักแสนบาทและก็หลักล้านบาท
นะครับแม่น่าสนใจนะครับ มีคนไปดูมากมายนะครับ
ดูแค่กระถางนะครับก็ตื่นตาตื่นใจแล้ว
ยิ่งดูต้นบอนไซค์อีกครับโอ้โหคุณบุ๊คคุณดาว

คนรวยเขามีความสุขเขาเวลาตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆเขาดูไปเรื่อยโอ้โห

เพราะว่าผมได้ค่อนข้างจะศึกษามาหน่อยหนึ่ง
อยากปลูกที่บ้านแต่ปลูกทีไรตายทุกที
เขาบอกเวลาใช้ดินหรือทรายที่ปลูก
เอาแบบร่วนหน่อยเพราะว่ารากเขาจะได้แผ่ได้สวย
แล้วก็ต้องพรางแสงให้เขาหน่อย
พรางแสงไงคืออาจจะปลูกต้นไม้อื่นบังเขาไว้
หรืออยู่ในที่ที่เราปิดบังแสงเขาไว้สักแปดสิบ

แล้วดูสิกว่าจะโตขึ้นมาแบบอันนี้หลายสิบปีนะ
และที่เห็นสวยนี่คือเห็นรากเขาคือลักษณะเหมือนต้นไส
ที่มีรากออกมาตามต้นข้างต้นเขาด้วย
นั่นแหละดินน้ำความร่วนของทรายเนี่ย

อืมที่สำคัญที่สุดนะครับย้ำนะครับว่าเป็นการปรับปรุงดินนะครับ
ดูความเป็นกฎเป็นด่างดูสารว่ามีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ
ตรวจดินดีแล้วก็ทีนี้ปั๊บเนี่ยรู้ว่าดินแบบนี้
ต้นไสต้องการอะไรต้นกระจงต้องการอะไร

แล้วก็ยังมีธาตุเสริมธาตุรองโอ้โหก็ดูแบบ
แม่พ่อไปไหนอยู่หลังบ้าน

อยู่กับลูกอยู่กับควันไฟแบบนั้นเลย

เลี้ยงลูกอีกคน เลยนะครับ เออ ไม่เมียถามภรรยาถามลูก

บ้านนะฮะ อ่าเป็นเป็น